เสร็จแล้วปุ๊บก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับสีเทา
จนแบบว่ารวยขึ้นมาก็เลยเอามาต้องมาฟอกตัวที่เชียงใหม่

โดยมีคนนู้นคนนี้เป็นในระหว่างที่คบกับเมียอยู่

ว่าไม่เป็นไรเพราะลูกก็เรียกเขารับรู้กันหมด

เมื่อวาน นี้ หลายๆ คนเนี่ยก็สังเกตไปที่เขาก่อนว่า นี่ไง เขาเรียก ใช่ไหม

อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นนักศึกษาปีสี่คณะบริหารธุรกิจ
มหาวิทยาลัยพายัพเนี่ยเป็นลูกชายของพลตรีวิทยาวันคาวิสันนะ ครับ ค่ะ

ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบแปดจังหวัดน่าน
แล้วก็รู้สึกเป็นเพื่อนเรียนมากับท่านท่านนายก
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ทำร้ายเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
เหมือนกับว่าคนจะเข้าห้องน้ำ
กาดบอกว่าปิด ไม่ให้เข้ามีดาราอยู่
ที่หลังฉันไปเข้าห้องน้ำแล้วมีคนปิดห้องน้ำคงจะเลอค่าเนาะ

เขาบอกมีดาราอยู่อันไหนแองจี้เล่าเหตุการณ์สักนิดหนึ่งสิ

แต่มันก็ใช่คือเขาปิดแล้วเขาจะเข้า

ทั้งดั้งจมูกหักเยื่อหูฉีก

ต้องรอผลการตรวจให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
โดยมีการพาดพิงไปถึงกลุ่มนักแสดงดารา

ในการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
หลักฐานที่เกิดเหตุพยานบุคคลพยานวัตถุ
รวมทั้งการตรวจสอบเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด

ที่ร้านที่เกิดเหตุแล้วก็อ้างว่ามีการถอดไปซ่อมอย่างที่บอกกัน
ส่วนการที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยกำชับว่า

ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่
และดำเนินการทุกอย่างตามกฎหมายอยู่แล้ว
อีกคนนึงที่คนจับตามองเกี่ยวกับคดีนี้ว่า

ก็คือ แฟนของอุ้มลักษณะ
ขณะนี้ยังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดนะฮะ

มาให้ปากคำในฐานะผู้เกี่ยวข้อง
รวมทั้งจะมีการออกหมายเรียกกลุ่มดาราด้วยนะฮะ

ดาราที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
และก็ลูกค้าของร้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

สำหรับผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวไปก่อนหน้านี้
ที่อ้างว่าลงมือทำเหตุทำร้ายผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ
โดยล่าสุดเนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องคดีอะไรฮะ
เอาหนูแทรกได้ไหมแป๊บนึง

เมื่อกี้มีทางบ้านถามว่าแฟนพี่มดดำชื่อโฟสหรือเปล่า

อีแองจี้ คุณ ไม่ตรงนั้นจริง ๆ มันมา จริง จริง มีคนเขียนมาจริงๆรถเมย์ก็เห็น

เราต้องสื่อสารสองทางกับผู้ชมด้วยนะคะ

อย่าโมโหเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นเรื่องจริง นะ

ก็นำตัวมาให้พนักงานสอบสวน

ล่าสุดคุณบอลกฤษณะเนี่ยนะฮะ

รวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่โดยทางเจ้าตัวเนี่ย
ขอประสานเข้าพบกับพันธ์ตำรวจ
เอกสรายุทธ์สงวนโพไค

บัญชาการ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ

ส่วนเรื่องของคดีความที่ว่าเนี่ยนะฮะ

แต่รู้สึกธุรกิจของเขาหลายธุรกิจตอนนี้

ให้หยุดเนื่องจากใบอนุญาตไม่มี

ก็โดน อ๋อเช็คหลายที่ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะแค่

โรงแรมที่ไหนคุณตันโรงแรมที่ไหน อยู่ตรงนิมมานเลย
ตรงหัวมุมตรงแยก แยกลินคำเขาเรียกว่าแยกลินคำ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะเป็นแบบว่าเปิด
ไว้สำหรับทำคอนโดคอนโดแต่ถึงเวลาปุ๊บในที่สุดบางทีเจ้าของเขาก็เสียดายเขาก็จะมาเปิดเป็น